วันนี้บัญชีที่เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือเหยื่อที่ประสบเหตุกราดยิงที่โคราชได้ปิดบัญชีไปเรียบร้อย
เงินบริจาคสูงกว่าแปดสิบสองล้านบาท
ทำให้มีการเพิ่มเงินให้กับผู้ที่เสียชีวิตเป็นรายละสองล้านบาทนะครับ
ครับท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเสียใจของญาติญาติที่ไปร่วมงาน
หลังครบกำหนดเก้าวันในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
วันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพร้อยเอกสิริวิวัฒน์แสงประสิทธิ์
ก็มีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องค์คมนตรี
เป็นผู้แทนพระองค์ในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ
บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจครับ
โดยเฉพาะนางวัฒนยาสุภาพอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นภรรยา
วันนี้ก็ยังคงเสียใจกับการจักรไปของสามีอันเป็นที่รัก
ซึ่งภรรยาเองก็อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุกราดยิงด้วย
ที่วัดป่าสัทธามรวมที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไม่ต่างจากลูกสาวสองคนแล้วก็ลูกชายอีกหนึ่งคน
ที่ยังอยู่ในความโศกเศร้า แล้วก็อะไรต่อการจากไปของพ่อ
ก็คือร้อยเอกสิริวัตรนั่นเองนะครับ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะก็ทำให้ครอบครัวเสียใจมาก
ตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัดป่าสัทธารวมจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วยให้พ่อด้วย
การเสียชีวิตของร้อยเอกสิริวัฒน์สิริวิวัฒน์หรือว่าผู้กองหมีนั้น
มีกว่าสร้างขึ้นมาทำให้ความเศร้าสลดเสียใจกับเครือญาติ

เพราะว่าผู้กองหมีนั้นเป็นบุคคลที่รักใคร่ของชาวบ้าน
ตลอดการรับราชการมา สามสิบแปด ปี
โดยในงานพระราชทานเพลิงศพของร้อยเอกสิริวิวัฒน์นั้น
เป็นรายสุดท้ายจากผู้เสียชีวิตที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเหยื่อกราดยิงทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายครับ
ส่วนยอดเงินบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บ
โดยจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากปิดรับบริจาค ตอนสี่โมงเย็นของเมื่อวาน
มียอดเงินรวมทั้งหมด แปดสิบสองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท
ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือเหยื่อผู้ เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์กราดยิงในครั้งนี้
มีมติเห็นชอบให้มอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกรายละหนึ่งล้านบาท

เบื้องต้นคาดว่ามีสี่รายครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสและผู้บาดเจ็บรายอื่นๆก็พิจารณามอบเงินเพิ่มเติมให้ตามความเหมาะสมต่อไปตามยอดจำนวนเงินที่ได้รับบริจาคมานะครับ